มันก็เป็นพงหญ้าเป็นป่านะแล้วก็ไปถูกงูกัดครับ
งูกระปะแล้วพิษมันหนักมากเกือบถูกตัดขาเพราะพิษของงู

เดชบุญไปหาหมอทันไม่งั้นถ้าเกิดพิษมันลุกลามไปทั่วขา
ต้องถูกตัดขาทิ้งนะครับคุณผู้ชม
นี่คือสภาพขาของผู้ชายคนนี้แล้วก็มีบาดแผลถูกงูกัด
น่องขาด้านขวาของนายปัญญากรใจวิชาอายุสี่สิบปี
ทีมข่าวต้องขออนุญาตเบอร์ภาพเพราะแผลมันเวอร์วามน่ากลัว
คุณหมอได้ผ่าตัดเพื่อดูดแล้วก็ขูดเอาเนื้อที่ตายออกไป

ถูกงูกระปากกัดที่หลังเท้าขวาต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
คุณปัญญากรเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นห้าทุ่มของวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา
ดูแผลสิฮะขาบวมเป่งเลยอะนะ
เขาไปตกปลาที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงที่บรยอง
ก็วางเบ็ดเอาไว้แล้วก็เดินไปกลางเต็นต์จะนอนกันริมอ่างเก็บน้ำ
บรรยากาศเย็นเย็นสบายใจตรงนี้แหละนี่ฮะ
จนกระทั่งช่วงกลางดึกได้ยินเสียงรอกเบ็ดตกปลามันดังขึ้นมา
เอารีบไปดูซินะเดินออกจากเต็นต์ไปแต่ไม่ทันระวัง
จู่ไปเจองูกระปะมันอยู่ในพงญาติฉกเข้าให้ที่ขาขวา
รีบหาไม้ตีเลยแล้วก็ตีงูจนตายนะ
แล้วก็ให้ภรรยาเอางูใส่ถุงแล้วก็พาทั้งตัวเองทั้งงู
ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลจะได้รู้ว่ามันคืองูอะไรที่กัดเข้าไปนะฮะ
นายปัญญากรก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะฮะแพทย์ของโรงพยาบาลแรกเนี่ยที่ไปเนี่ย
ให้ยาแก้ปวดมากินแล้วก็ให้กลับบ้านไป
ให้กลับบ้านไปเลยนะฮะกินแค่ยาแก้ปวดครับ
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงอาการมันหนักขึ้น
ขามันบวมสิฮะมันปวดแผลสิครับก็ถูกงูกัดมานี่ฮะ
ก็เลยไม่ไหวแล้วให้ภรรยาพาไปส่งที่โรงพยาบาลระยองอีกที่หนึ่งนะฮะ
ก็ตรวจบาดแผลและตรวจดูชนิดของงูอีกครั้ง
ก่อนจะนำตัวเข้าห้องผ่าตัดทันที
คือโชคดีที่มีความคิดว่าเฮ้ยไม่ไหวต้องไปหาหมอ
เพราะคุณหมอบอกว่าพิษของงูกระปะ
มันกำลังแพร่กระจายไปทั่วขา
มันจะส่งผลให้เซลล์เน่า
และต้องตัดขาทิ้งถ้ามาช้ากว่านี้ อืม
แต่คุณหมอตัดเนื้อเยื่อบางส่วนออกไปแล้ว
เป็นเนื้อที่โดนพิษเนี่ยนะฮะรักษาอาการจนปลอดภัย
ก็เลยฝากเตือนไปยังนักตกปลาทั้งหลาย
ระวังจะไปตกปลาช่วงนี้

มันลามไปเรื่อยลามไปเรื่อยนะ
แล้วงูกระปะมันมันแรงขนาดไหนมันมีพิษแรงขนาดไหนมาฟังกันนะฮะ
งูกระปะเนี่ยนะฮะเป็นงูพิษที่มีพิษที่รุนแรงมาก
นี่นะฮะใครอาจจะไม่เคยเห็นนี่คืองูกระปะนะฮะ
ลักษณะหัวมันเป็นรูปสามเหลี่ยมคอเล็กลำตัวมันจะอ้วนหน่อย
หางมันจะเรียวสั้นนะฮะมีลาย ลวดลายเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่า
เหมือนมีหลังคาบ้านอยู่ที่ตัวของมันข้างตัวมันตลอดนะฮะแล้วก็มีสีเทา
อมชมพูลายมันเนี่ยสีน้ำตาลเข้มเกร็ดมันจะมีขนาดใหญ่
มันจะหากินเวลาพบค่ำเวลากลางคืนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ชอบอยู่ในที่ที่มันเป็นดินปนทรายนะฮะแล้วก็ที่มีใบไม้เศษไม้ทับถมกัน
จะซ่อนตัวอยู่แล้วลักษณะของการที่เขาจู่โจมเนี่ยมันจะฉกเร็วมาก
ไม่ทันตั้งตัวแล้วพิษก็รุนแรงมากทีเดียวนะฮะ
เอานักแคมปิ้งนักตกปลาใครชอบไปเข้าป่าเข้าเขา
ช่วงนี้ระวังเรื่องของงูเงี้ยเขี้ยวขอเอาไว้ด้วยนะครับ